ก็มีประเด็นคู่ระหว่างบุรีรัมยูเต็ดกับชนบุรีนะครับ
ซึ่งทางไทยลีกเองจะมีการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบนะครับ

บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะชลบุรีไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ประเด็นดราม่าก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ย
มีการถูกติดตั้งในห้องแต่งตัวของทีมเยือนด้วยนะครับ
ล่าสุดนายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกนะครับ
ก็เปิดเผยว่าได้รับหลักฐานจากรายการของผู้ตัดสินแล้วนะครับ
ขั้นตอนต่อไปจะให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาชี้แจงว่าจริงหรือไม่นะครับ
หากเป็นกล้องวงจรปิดจริงต้องแจ้งให้บุรีรำนำออก
แล้วก็จะมีบทลงโทษเพิ่มเติมในภายหลังด้วยนะครับ
ขณะที่ ยูทูป ของเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
นักเตะบุรีรัมยูไนเต็ดก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า
กล้องวงจรปิดในห้องเนี่ยขอยืนยันเลยนะครับ
ด้วยการเป็นนักเตะทีมชาติไทย
ไม่เคยมีคลิปการวางแผนของห้องนักเตะทีมเยือนเอามาวิเคราะห์เกมเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามครับหากการสอบสวนพบว่าบุรีรัมย์ทำผิดกฎระเบียบจริงนะครับ
ก็จะมี การลงโทษตามวินัยและก็มารยาทนะครับ
ก็ระบุว่าติดกล้องวงจรปิดไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้โดยมีโทษครั้งแรกเนี่ย
ก็จะเป็นการเตือนเป็นลายลักษณอักษร
ครั้งที่สองจะมีการปรับเงินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ครั้งที่สามปรับเงินเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ